คุณผู้ชมคะพาไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งอันนี้เอาอีกแล้ว
พระรามสองอีกแล้วค่ะมันเกิดเหตุอะไร
เครนเนี่ยมันล้มลงมาแล้วขวางแบบขวางถนน
ขวางทุกเลนเลยจริงจริงค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนประมาณห้าทุ่มกว่าเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวไปดูจังหวะตอนที่เครนล้มลงมาหน่อยค่ะ
ชั่วคราวค่ะแล้ว แล้วก็เนี่ย เหมือนจะเห็นเห็นสัญลักษณ์บริษัทก่อสร้างด้วยนะ
อืม นี่ไงทีนี้พอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย
รับผิดชอบงานก่อสร้างเขาต้องรีบเข้าเคลียร์พื้นที่เลยนะ
ครึ่งชั่วโมงอะค่ะถึงจะเคลียร์ได้
สัญจรถึงกลับมาเป็นปกติแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ย
มันเป็นช่วงจังหวะเสี้ยววินาทีพอดีเลยนะ
ถ้าเกิดว่ารถคันที่กำลังจะผ่านมาแล้วเขามาเร็วกว่านี้หน่อย
โอ้โหโดนเต็มเต็มเลยค่ะคุณผู้ชม ซึ่ง ถามว่าอ่า
และเหตุการณ์นี้ไม่มีใครเป็นอะไรก็จริง
แล้วมีอะไรเสียหายไหมก็ทางเท้าล่ะค่ะ
ถูกตัวเครนแขนของเครนล้มลงมากระแทกได้รับความเสียหาย
ถามรอปภรอปภกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่
รอปภอยู่หน้าบริษัทแถวนั้นน่ะนะคะเล่าให้ฟังว่ายังไงอะ
จังหวะนั้นที่เห็นตัวเครนค่อยเอ็นลงมาเอ็นลงมาแล้วก็ล้มโครม

ไม่ค่อยล้มทีเดียวนะแต่ค่อยเลนมาเรื่อย มันจะมาเร็วช่วงหลังเนี่ยเพราะเพราะแรงแรงโน้มถ่วงมันมีอยู่นึกภาพออกไหม อย่างเงี้ยพุ่งมามันจะค่อยเอ็นเพราะว่าคนขับเขาสติดีนะเขาเปิดหัวดังลั่นเลยนะ รถเองเขาก็เห็นเขาก็ชะลอ ครับ เนี่ยเปิดสัญญาณเตือนภัยดังลั่นเลยรถที่กำลังขับมาก็ต้องชะลอตัวแล้วก็หยุดรถได้ทันเนี่ยนะคะ
ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเครนถึงล้มมาขวางถนนแบบนี้
น่าจะเกิดจากหมุดเหล็กที่ใช้ยึดฐานกับตัวรถนะคะ

เครนกำลังทำงานอยู่ปรากฏว่าไอ้หมุดตรงนั้นมันขาดออกจากกัน
ตัวรถก็เลยยกขึ้นด้านหนึ่งจนเครนล้มอะนะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะเรียกคนควบคุมงานก่อสร้าง
ตอนที่เกิดเหตุและอีกคนนึงเนี่ยก็คือต้องเรียกคนขับรถเครนนี่แหละไปสอบปากคำ
หาสาเหตุหน่อยซิว่าจังหวะนั้นที่คุณกำลังปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่อยู่มันเกิดอะไรขึ้น
ถึงทำให้เกิดเหตุการณ์เครนล้มมาแบบนี้ แล้วล่าสุดนะคุณมีหนังสือด่วนที่สุดจากโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษ ครับ
หมายเลข แปดสิบสอง สายทางยกระดับบางขุนเทียนบ้านแพ้ว ช่วงเอกชัยบ้านแพ้วตอนสามเนี่ยนะคะ
สั่งให้ผู้รับจ้างสั่งให้ทางผู้รับจ้างเนี่ยนะ
หยุดงานก่อสร้างสามวัน คือเริ่มเลยนะคะครับ
เริ่มตั้งแต่วันนี้นี่นี่หนังสือฉบับนี้ค่ะแปดเก้า
เป็นการทบทวนมาตรการความปลอดภัยแล้วก็ตรวจเช็คพวกเครื่องมืออุปกรณ์การทำงานว่ามันมีอะไรชำรุดบกพร่องเสียหายหรือเปล่า
เพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อประชาชนคนที่ใช้เส้นทาง
แล้วก็แจ้งผลการดำเนินการให้กับโครงการได้รับทราบด้วยนะคะ
ก็ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันศุกร์เลยนะ ใช่ค่ะโอ้โหกลายเป็นสองข่าวนี้สมุทรสาครร้อนจริงๆนะคะ